ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ทุนกรมอ่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสรีวัฒนาพันธวดีทุนกรมอ่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสรีวัฒนาพันธวดี
ทุนกรมอ่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสรีวัฒนาพันธวดีทุนกรมอ่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสรีวัฒนาพันธวดี

ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี

สักการะพระบรมศพพระบาท

ความจงรักภักดี โอกาสนี้
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพัน

สันฐานกับประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จ
พร้อมทรงแนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าบ่อย
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

อาจจะไม่ได้ออกมาเพื่อพบปะกับประชาชนทุกวัน
เนื่องจากติดพระภารกิจในพระบรมมหาราชวัง